นี้สงสัยจะเป็นปีหวานของชาวร็อกกันแน่เลย

เพราะว่าก่อนหน้านี้แฟนเพลงก็เพิ่งจะได้เฮกันไปกับพี่ตูนและพี่ก้อยค่ะ
ล่าสุดได้เฮกันต่อเลยนะคะกับพี่ปั๊บโปเตโต้และน้องใบเตยซัวพิษค่ะ
เขาขอกันแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

สองครอบครัวดูอบอุ่นสุดเลยนะคะ
ปั๊บเล่าเอาไว้ว่าถือเป็นวันดี
คุณพ่อคุณแม่ของน้องมาทานข้าวด้วย
ก็เลยถือโอกาสขอลูกสาวของฉันซะเลยค่ะ
ด้านว่าที่เจ้าสาวก็ยิ้มหน้าบาน
พร้อมกับขอบคุณครอบครัวฝ่ายชายที่เอ็นดูมาโดยตลอด
แล้วก็ทิ้งท้ายแบบน่าเอ็นดูว่า

นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการร็อกเขาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ

เออนะคะรู้จริงต้องถามคนนี้นะ